สดร้อนร้อนอีกเหตุการณ์หนึ่งเหมือนกันนะคะอันนี้เป็น
โศกนาฏกรรมจากการทำงานคุณนัทพงศ์คะวันนี้มีรายงานบอกว่ากระเช้าเครน
ร่วงลงมากระแทกกับพื้นค่ะช่างไฟที่ปฏิบัติงานอยู่บนนั้น
ก็เสียชีวิตนะคะได้รับบาดเจ็บแล้วก็สุดท้ายเนี่ย
เสียชีวิตในที่สุดค่ะเมื่อตอนบ่ายโมงที่ผ่านมานี่เองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะทางร้อยตำรวจเอกนิพนธ์พลสวัสดิ์รองสารวัตรสอบสวน
สพรัฐนาธิเบสนนทบุรีนะคะได้รับแจ้งบอก
เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าตกจากกระเช้าเครนลงมาเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โครงการหมู่บ้านเอื้ออาทร
ประชานิเวศสามที่อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
ก็ไปจุดนี้คือหน้าตึกยี่สิบนะคะ
พบร่างของนายดำรงเงินพลกรังอายุสามสิบสามปีเป็นช่างไฟฟ้า
คือก่อนหน้านี้เขาก็พยายามจะช่วยปั๊มหัวใจกัน
แต่ว่าก็ไม่สำเร็จนะคะเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
ในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกหกล้อ
ที่มีเครนติดตั้งเอาไว้จอดอยู่นะคะ
แล้วก็ข้างตัวพบกระเช้าเหล็กหล่นตกลงมาอยู่กับพื้น
มีร่องรอยเหล็กฉีกขาดด้วยนะคะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยเพื่อนร่วมงานเขาบอกเขานั่งก้มหน้าเตรียมอุปกรณ์อยู่
ได้ยินเสียงดังก็เลยหันมาดู
พบว่าตัวกระเช้าเนี่ยหล่นลงมา
แล้วนายดำรงเนี่ยติดค้างอยู่ในกระเช้าด้วย

นี่แหละก็เลยทำให้ร่างกระแทกกับพื้น

ตำรวจบอกว่าตรวจสอบกับทีม

กระเช้าที่ตกลงมาน่าจะมาจากว่ารับน้ำหนักมากเกินไป
เพราะว่ามันมีรอยของเหล็กช่วงที่ร้อยน็อต
รูร้อยน็อตเนี่ยมันฉีกขาด
ก็ทำให้กระเช้าล่วงลงมาพร้อมกับนายดำรง
แล้วก็ทำให้เสียชีวิตค่ะ

แล้วก็นำร่างส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อที่จะชนะสูตรต่อไปค่ะ